กรณีพบโครงกระดูกมนุษย์ในป่าละเมาะที่จังหวัดตรัง
ตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
โดยคาดว่าถูกทิ้งเอาไว้เป็นเวลาหลายเดือน
ล่าสุดมีญาติของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่หายตัวไป
บอกว่าคาดว่าจะเป็นกระดูกของหลานสาวนะครับ

โครงกระดูกและชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกเผา
กลางป่าละเมาะอำเภอเมืองตรังเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ว่าโครงกระดูกดังกล่าวเป็นของเพศหญิง
เพราะมีกระดูกเชิงกรานที่ชี้ชัดเรื่องเพศ
สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจถูกทำร้าย
เนื่องจากพบว่าฟันหน้าหักสามซี่และมีร่องรอยการถูกเผา

เมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อนหน้าที่จะพบโครงกระดูก
หลังพบโครงกระดูกดังกล่าวมีญาติของเด็กหญิง
วัยสิบสี่ปีที่หายตัวออกจากอำเภอนายง
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองตรัง
ยืนยันว่าโครงกระดูกดังกล่าวเป็นหลานสาวที่หายตัวไปตั้งแต่เดือนมีนาคม
เพราะสวมสร้อยสแตนเลสเช่นเดียวกับที่พบในโครงกระดูก
เจ้าหน้าที่จึงเก็บ ดี เอ็น เอ ไว้ตรวจสอบเพื่อยืนยันว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่
ญาติของเด็กสาวที่หายตัวไปเชื่อว่าโครงกระดูกที่พบเป็นหลานสาวอย่างแน่นอน
เพราะขนาดความสูงของโครงกระดูกกับหลานสาวมีความใกล้เคียงกัน
นอกจากโครงกระดูกแล้วยังมีสร้อยคอที่หลานสาวใส่อยู่เป็นประจำ
ยิ่งทำให้มั่นใจว่าเป็นหลานสาวอย่างแน่นอน
ยสมจิตศรีแก้วยายของเด็กสาววัยสิบสี่ปียังให้ข้อมูลอีกว่า
หลังหลานสาวหายตัวไปก็ได้สอบถามกับเพื่อนสนิทจนรู้ว่ามีผู้ชายมารับหลานสาวออกไป
นางริ้วจันพูลยายของชายที่ถูกกล่าวหาบอกว่า
เขาไม่เคยเห็นหน้าเด็กสาววัยสิบสี่ปีคนนี้มาก่อน
ยืนยันว่าหลานชายไม่เคยพาไปที่บ้าน
ตั้งแต่เกิดเรื่องหลานชายก็หนีออกจากบ้านไป
พยายามติดต่อถามว่าอยู่ที่ไหนแต่หลานชายก็ไม่ยอมบอก
และตัวยายเองก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ไม่รู้ไม่เห็น เออก็ปืนมายิงก็บอกว่าไม่เห็นนี่ไม่ได้ยิงยิงไปเด้อแต่เรื่องพวกยิงไม่ได้มา เรื่องตัวนี้ ไม่เคยป่ามานี่เคยอีโดดีว่าเรา ไม่ป้ามาตาตาว่าอยู่ไม่ไกลมา ไม่มาไม่มามา ไม่เคยพามา

นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากตำรวจนายงว่า
ชายที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยมีหมายจับคดีพรากผู้เยาว์มาแล้ว
แต่อยู่ระหว่างติดตามหาตัว
รองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองตรังเปิดเผยว่า
บริเวณที่พบโครงกระดูกเป็นพื้นที่เปลี่ยว
ไม่ค่อยมีคนเข้าไปบริเวณนั้น
คนที่จะเข้าไปได้ต้องเป็นคนในพื้นที่
และรู้ว่ามีพื้นที่ตรงนี้อยู่
และจุดที่พบโครงกระดูกกับบ้านของผู้ต้องสงสัย
ห่างกันเพียง สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเท่านั้น
และขณะนี้ยังต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากโครงกระดูก
กับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
คาดว่าต้องใช้เวลาอีกสองอาทิตย์จึงจะรู้ผล
ข่าวเทราะทีวี รายงาน